นี่เป็นนาทีที่ตำรวจภูธรทุ่งสงพร้อมกับแพทย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบลงพื้นที่หลังจากได้รับแจ้งเหตุคนถูกยิงตาย
หน้าบ้านเลขที่สองสองแปดนะคะ โดยลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
ผู้ตายคือนายสมพรอินทรสารสภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าศีรษะด้านหลัง
ทะลุหน้าผักหนึ่งนัดในที่เกิดเหตุมีกระสุนปืนลูกซองสามเม็ด
หมอนรองกระสุนแล้วก็มีหัวตะกั่วด้วยนะคะ วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่เกิดเหตุติดตามความคืบหน้า
บ้านหลังเกิดเหตุยังคงมีรอยคราบเลือดอยู่ถึงแม้ว่าจะถูกล้างไปบ้างบางส่วนค่ะ
วันนี้บ้านปิดเงียบไม่เจอใครเลยนี่คือร่องรอยเลือดที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ
คุณจ๋าได้คุยกับนายสาริจริตงามชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเมื่อวานสักห้าโมงเย็นนั่งอยู่ที่บ้าน
สังเกตเห็นมีมอเตอร์ไซค์กับกระบะขับขี่ตามกันมาซึ่งที่จำได้เพราะว่าสองคันนี้ไม่ใช่รถคนในหมู่บ้าน
และขับขี่เข้าเข้าออกออกอยู่สองสามรอบอะค่ะปกติภายในซอยเนี้ยมันมีบ้านอยู่แค่สามหลัง
เพราะฉะนั้นรถที่ขับเข้าขับออกจะคุ้นตาคนในบ้านทั้งหมดเลย แต่สองคันนี้คือรถคันที่แปลกไม่ใช่รถในพื้นที่ ครับ
จนประมาณทุ่มนิดได้ยินเสียงดังปั้งเป็นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดดังมาก
และหลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงรถกู้ภัยรถตำรวจเข้ามากัน
ก็เลยรู้มาว่านายสมพรที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ทางขวามือนี้คือนายสมพรผู้ตายนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่านายสมพรจริงเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีคนนึงเลยเพราะไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันเลย
แต่ปัญหาข้างนอกเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้
ก็เข้าใจว่าเป็นการจุดลูกบอลเพราะเพราะทีเดียวเองแค่ตูมเดียว ก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกบอลเพราะปกติตรงนั้นก็ บางครั้งก็ได้ยินเสียง คล้ายๆปืนบ่อยปั้งปั้งปั้งปั้งบ่อยเราก็ตกใจบางทีก็เออใครจุดลูกบอลไหมอะไรตรงเนี้ย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นการจุดลูกบอลเล่น แต่ผลปรากฏว่าเออเป็นการยิงกันเกิดขึ้น
เมื่อคืนก็นอนไม่หลับหลังจากที่ไปดูน้องเขาก็กลับมาก็นอนนอนไม่หลับเลย
ไอ้ ชาวบ้านที่อยู่ที่กรีดยางแต่แถวนี้ก็ใครก็ไม่กล้าลงกรีดยางกัน
วันนี้คุณจ๋าก็ไปที่วัดควรสุธารามนะคะซึ่งก็เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของผู้ตายด้วย
เป็นจังหวะที่นี่ค่ะ กู้ภัยเคลื่อนร่างผู้ตายมาถึงวัดพอดีเลย
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะได้คุยกับพ่อผู้ตายบอกว่า
สมพรเนี่ยมีอาชีพรับซื้อน้ำยางในหมู่บ้าน ก่อนเกิดเหตุประมาณสักทุ่มครึ่ง
กำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์
ก็ได้ยินเสียงดังปั้งหนึ่งนัดพ่อก็วิ่งออกไปดูโอ้โหสภาพอะค่ะ
พ่อบอกลูกพ่อถูกยิงลงไปกองกับพื้นแล้วอะ หลังเกิดเหตุพ่อบอกว่าไม่ได้ยินเสียงรถของคนร้ายเลยนะคะ
คิดว่าคนร้ายน่าจะเดินมาซุ่มดักรอลูกชายที่มุมมืดหน้าบ้านมากกว่า
พอเห็นลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงปุ๊บก็แอบใช้ปืนยิงใส่ด้านหลังแล้วหลบหนีหายไป
ส่วนตัวพ่อพ่อมองว่าผู้ต้องสงสัยในใจคือในพรที่มีบ้านอยู่ห่างกันหนึ่งกิโลเมตร
คือในพรเนี่ยเคยมีปัญหากับลูกชายเรื่องประเด็นน้ำยางมาตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว
เพราะนายพรเองก็เป็นคนที่รับซื้อน้ำยางพาราจากลูกชายเป็นประจำ
ต่อมาลูกชายเนี่ยไปขอเบิกเงินจากนายพรเพราะต้องการใช้เงินแล้วระยะหลังๆเนี่ยก็ส่งน้ำยางพาราได้ไม่ตรงตามกำหนด
ก็มีการติดเงินกันด้วยลูกชายเนี่ยติดเงินในพรอยู่เจ็ดร้อยบาทก็เลยมีปัญหาทะเลาะระหองระแหงกัน
และในเดือนเดียวกันลูกชายก็ถูกนายพรตามไปยิงถึงสวนยางพารามารอบนึงแล้ว
แต่ตอนนั้นกระสุนมันด้านนะคะยิงไม่ออกก็มีการแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
แต่ครั้งนี้เนี่ย กระสุนมันยิงออกมาพ่อก็เลยเชื่อเหลือเกินว่าคนก่อเหตุก็คือพรนั่นแหละ
ลงมือครั้งนี้พ่อบอกว่าอุกอัดมากนะคะและอยากให้กฎหมายลงโทษอย่างหนัก
อยากให้วิญญาณของลูกชายนำตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ แล้วถึงแล้วลูกบ่าวผมพูดเรื่องนี้นะว่า อ่ามันมันลงไว้ในนู้นในใน
บันทึกเนาะบันบันทึกประจำวันถ้าหากว่ามันมีอันเป็นไป วันหนึ่งวันใดไม่ต้องไปสืบไหนเอาตีไอ้ตัวนี้
บอกว่าถ้าดวงวิญญาณมึงอย่าไปไหนก่อนเอาไอ้ตัวที่ทำร้ายมึงมาลงโทษให้
พ่อก็โทรมาตามบอกว่าจะเอารถไปซื้อของข้างนอก
แต่ว่าลูกบอกพ่อเลยนะว่าไม่ต้องออกไปพ่อ
เออเดี๋ยวซื้อกลับเข้าไปให้พ่อไม่ต้องออกมาเลย

พ่อก็ไม่เชื่อขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งออกไป

สำหรับสาเหตุลูกบอกว่าไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไร

อยากให้คนร้ายพูดความจริงออกมา

ถ้าผมทำแบบนี้กับครอบครัวของคุณบ้างอะคุณจะรับได้ไหม

แล้วไม่อยากให้เขาทำกับคนอื่นอีก
อยากให้เขาย้อนกลับไปว่าถ้าว่าเหมือนผม

หรือว่าเขาจะทำยังไงอะไรอย่างนั้นไหม

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในตะบนควนกรดมา

บอกว่าไม่เป็นไรนั่นเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน
เพราะมีการพบรองเท้าแตะข้างหนึ่งของพรพิมล

แล้วตำรวจก็ตรวจพบเขม่าวดินปืนที่มือของนายพรพิมล
ตรวจค้นในบ้านก็เจอกระสุนปืนลูกซองอีกสามนัดค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางมาสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยนะคะ
ซึ่งแน่นอนผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอยู่
สำหรับสาเหตุตำรวจบอกว่าน่าจะมาจากประเด็นความขัดแย้งหลายเดือนก่อน
ในการทำธุรกิจรับซื้อน้ำยางด้วยกันแล้วเกิดขัดใจกัน
ก็ตรงตามที่คุณพ่อของผู้ตายให้ข้อมูลนะคะ

นายสมพรผู้ตายก็มาแจ้งความกับตำรวจสพทุ่งสงศ์
ว่าถูกนายพรพิมลเอาปืนไล่ยิงในสวนยางมาครั้งหนึ่งแล้ว

ก็เป็นเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันมาโดยตลอดเลยค่ะ